มาดูคนที่เขาได้เงินอย่างถูกต้องตามกฎหมายกันหน่อย นั่นคือ

รางวัลที่หนึ่งโอ้โหต้องบอกว่างวดนี้นะ
คนดวงเฮงเขากระจายไปทั้งประเทศเลยทั่วทุกภาค
เดิมทีเราเห็นแต่ทางอีสานสักส่วนใหญ่

ซื้อหกสิบล้านใบกะว่าจะเป็นเศรษฐีซะหน่อยแหมฝันใหม่
ฝันใหม่ งวดหน้าฝันใหม่
เดี๋ยวผมพาไปถามเขาว่าเขาซื้อยังไงให้มันถูก
รางวัลที่หนึ่งจริงไปดูกันหน่อย
คนแรกคนดวงเห็งคนแรกเป็นแม่ค้าร้านขายของชำ
อยู่ที่อำเภอประคลชัยจังหวัดบุรีรำ
นี่ฮะหน้าตาแจ่มใสขึ้นมา

สี่ อายุหกสิบสี่ นี่ไงซื้ออายุ
เลขท้ายตัวเองที่มันขึ้นรางวัลที่หนึ่งกันมันก็คือหกสี่เหมือนกัน

เอาผ่านไป แต่เล่าไม่ถูกเลย
สุดท้ายก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะฮะงวดเมื่อวานนี้ครับนะแปดหนึ่งสองห้าหกสี่หนึ่งใบก็ได้เงินมาด้วย
แล้วก็ยังได้เลขท้ายสามตัวด้วยอีกหนึ่งใบรวมเป็นเงินหกล้านกับสี่พันบาทนะครับ
ซึ่งพอแม้พอญาติพี่น้องรู้ข่าวก็มาโฮมกันใหญ่เลยยินดีปีดาที่บ้านเต็มไปหมดเลยนะฮะ
คุณป้าทองย้อยก็บอกว่าก่อนหน้านี้ฝันฝันว่าไปจับปลาช่อนกับสามี
แล้วเอาปลาช่อนไปปล่อยใส่รถกระบะจนเต็มกระบะไปหมดเลย
พอรุ่งเช้ามีพ่อค้าเดินมาขายสลากเธอก็ซื้อเสี่ยงโชคไว้สามใบ
ซึ่งที่ผ่านมาเองเนี่ยก็เคยซื้อหลายครั้งก็ไม่เคยถูก
กระทั่งงวดนี้มาถูกรางวัลใหญ่ที่สุดในชีวิตได้ไปหกล้านกว่าบาท
ก็ดีใจมากเลยเงินทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวจะไปใช้หนี้ก่อน
เพราะว่าเอาบ้านไปจำนองไว้เดี๋ยวไปถ่ายถอนบ้านก่อน
ส่วนที่เหลือก็เอาไปทำบุญเอาไปใช้จ่ายปรับปรุงร้านขายของชำ
ให้ลูกให้หลานก็เก็บไว้ใช้สุดท้ายก็เป็นก้อนหนึ่งเอาไว้ใช้บ้านปลายชีวิตยามแก่เท่า
ดูนะโอ้ยญาติมาเต็มเลยนะคะ พ่อเท่าพ่อแก่นะคะ
ทีนี้ต่อเนื่องเลยไปโคราชบ้านเองกันหน่อย
นครราชศรีมาคุณผู้ชมนี่ค่ะเศรษฐีใหม่ป้ายแดงนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวจิตราบัณฑิตพักอายุยี่สิบห้าปีเบนเจอร์เพศ
รับเหนาะสิบสองล้าน เบญจเพสดีค่ะ เบญจเพสดีนะ
เธอเป็นพยาบาลของโรงพยาบาลอำเภอศรีคิ้วดวงเฮงนะคะ
เธอเล่าบอกว่าเธอไปซื้อลอตเตอรี่ในช่วงที่ไปทำบุญนี่ไง
ไปทำบุญช่วงวันออกพรรษาแล้วคนที่เลือกลอตเตอรี่ให้เนี่ยคุณแม่ของเธอ
เลือกให้เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่เล่าบอกว่าฝันเห็นคุณตาที่เสียชีวิตไปแล้ว
คุณตาเนี่ยมาบอกเลขเด็ดเธอบอกว่าแหมอย่างนี้น่าจะได้โชคได้ลาบนะ
ก็เลยให้แม่เป็นคนหยิบให้เพราะฉะนั้นเราก็ถามต่อ
ถูกแบบนี้สิบสองล้านรับไปเหนาะจะเอาเงินไปทำอะไรพยาบาลยังเป็นอีกไหม
เขาบอกว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เขารักแน่นอนว่ายังเป็นพยาบาลต่อไป
แล้วจะแบ่งเงินไปทำบุญส่วนหนึ่งทำบุญก่อนเลยแล้วไปสร้างบ้านให้กับพ่อแม่
ส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
แต่เขาไม่ได้บอกว่ามีแฟนหรือยัง น่าจะโสดนะผมว่า
ยี่สิบห้าเองอะ คนที่ถูกส่วนใหญ่ซื้อแค่ใบสองใบเห็นไหม
ใช่ แต่คนที่ซื้อยี่สิบใบสิบใบเนี่ย ไม่ถูก พวกเรานี่แหละเออ คุณพูดถึงใคร
ไปกันต่อเลยค่ะคนดวงดีรายต่อมาอยู่ที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
ตรงนี้ก็แหล่งปล่อยลอตเตอรี่แหล่งใหญ่เหมือน กัน ใช่ ใช่
นายดำรงชัยสอนสุภาพวัยสี่สิบหกปีค่ะคนนี้เพิ่งเป็นข่าวไปเมื่อเดือนที่แล้วเอง
คือคนที่โดนกระบะพุ่งชนจนบ้านพังจำได้ไหม ที่ฉันอ่านข่าวไป
คุณบ้านเลขที่เขาคือหกสิบสี่เหรอ
ไง อยู่หมู่สามตำบลเขาหลวง เห็นพ่อค้าลอตเตอรี่นี่นี่นี่คือข่าว

นั่นแหละเขาก็เลยเห็นคนขายลอตเตอรี่มาเดินขายหน้าบ้าน
ก็เลยเอาลุงลุงมีหกสี่ไหม
พอมีก็ซื้อเอาไว้สองใบได้ไปเลยสิบสองล้านบาทจ้า
เขาบอกว่าบ้านหลังนี้ให้โชคด้วยนะ
ก่อนจะให้โชคก็บ้านพังไปก่อนไง
ต่อไปก็ซื้อกันคนละสองใบเนาะเผื่อจะถูกนะ หอมปากหอมคอบอกแล้วไง
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ต้องเรียกกันว่าเป็นคนดวงเฮงเป็นกลุ่มแล้วกัน
เพราะว่าถูกรางวัลที่หนึ่งสามคนเป็นเพื่อนกันมาด้วยกันนะ
ทั้งหมดไม่ใช่คนเชียงใหม่นะแต่ว่าเป็นนักท่องเที่ยวมาจากพัทยาชนบุรีครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งคนละใบรับไปคนละหกล้าน
แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพเมืองเชียงใหม่
คนดวงเฮงกลุ่มนี้มีนายวิทยานางสาวธนวัลนางจุธามาทั้งหมดทั้งมวล
เขาตั้งใจเดินทางมาจากชนบุรีมาทำบุญหลายวัดเลย
หลังจากทำบุญเสร็จปุ๊บ ก็แวะซื้อลอตเตอรี่กันคนละใบจากแผงค้าสลาก
วัดป่าดาราพิรมอำเภอแม่ริมนะโดยสลากเป็นเลขชุดห้าใบ
แต่เขามีเงินเท่านั้นเขาก็ขอแบ่งมาเอาแบ่งแล้วกันเนอะ
เป็นสามใบก็เรามาสามคนคนละใบก็เลยได้กันมาคนละใบ
ระหว่างเดินทางกลับหยิบขึ้นมาดูคือกลับเมื่อวาน
แล้วมันออกรางวัลพอดีใช่ลมจับทั้งกลุ่มนะฮะ
ถูกทั้งกลุ่มได้มาคนละใบคนละหกล้าน
หน้าตาเขาก็จะมีราศีประมาณนี้ค่ะ

เขาเรียกว่ากัลยานมิตร
อันนี้ก็ดีใจด้วยแล้วกันนะครับ
คุณผู้ชมทีนี้มาดูที่ราชบุรีค่ะ
นี่ค่ะคุณพี่ท่านนี้ชื่อว่าเจ๊หมูนะคะ
อายุ สี่สิบสี่ ปีแต่ว่าหน้าละอ่อนมาก
หน้าเด็กมากเจ๊หมูชื่อจริงว่า
นางกุลพัฒนศรเพ็งเจริญค่ะ
กลายเป็นเศรษฐีนีเพียงชั่วข้ามคืน
เขาบอกว่าก่อนที่เขาจะกลายเป็นเศรษฐีนะ

ทุกวันอยู่กับสามีสองคนเพราะอะไร

ก็ลำบากอะค่ะแต่ยินดีด้วยนะคะ
ตอนนี้น่าจะชีวิตน่าจะสบายมากขึ้น

คือเราก็ถามว่าเอาเลขมาจากไหน
เขาบอกว่าก่อนที่จะถูกรางวัลเนี่ยมีญาติที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
ไปเข้าฝันคนใกล้บ้านใกล้ร้านก๋วยเตี๋ยวของเขานะ
บอกว่าให้ซื้อบ้านเลขที่บ้านที่เขาเช่าอยู่
เขาก็เลยบอกว่ามาเล่าให้สามีฟังก็เลยตัดสินใจให้หลานชายเนี่ย
วิ่งไปดูว่าไอ้บ้านที่เพื่อนบ้านของเขาเช่าอยู่บ้านเลขที่อะไร
บ้านเลขที่บ้านก็คือห้าสิบหกทับสี่เขาก็เลยมาตีเป็นตัวเลข
อะห้าสิบหกทับสี่ก็เลยเป็นห้าหกสี่ก็แล้วกันไปหาซื้อเลขท้ายห้า
โดนเข้าไปเลยเต็มค่ะคุณผู้ชมถูกรางวัลสมใจนะคะ
ต่อกันที่ชนบุรีเขยิบมาใกล้กรุงเทพอีกหน่อยนะคะ
นายจตุรงศรีสมบัติภัยบูลวัยสี่สิบปี
เจ้าของร้านพิชิตสินรับเขียนป้ายทำป้ายในตำบลบางปลาสร้อย
ขึ้นแท่นเป็นคนดวงเฮงแล้วเพราะถูกรางวัลที่หนึ่งไปสองใบเหนาะๆสิบสองล้านบาท
นายจตุรงค์บอกว่าจริงซื้อไว้หลายใบมากนะ
แล้วก็ซื้อไว้หลายเลขด้วยเป็นคนชอบเสี่ยงโชค
ตอนคุณพ่อเขายังมีชีวิตอยู่เนี่ยคุณพ่อเคยพูดเอาไว้ว่าอยากถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่เมื่อช่วงต้นปีมีนาคมที่ผ่านมาคุณพ่อเสียไปนะคะ
หลังจากนั้นเขาก็ไหว้รูปพ่อมาตลอด
ขอให้สมหวังไม่ใช่เขาสมหวังนะขอให้สมหวังอย่างที่พ่อตั้งใจ
จนกระทั่งงวดนี้ ได้รางวัลที่หนึ่งสมใจคุณพ่อจริงค่ะ
คุณรู้ไหมเขาจะเอาเงินไปทำอะไร เอาไปให้แม่หมดเลย ให้แม่บริหารให้ เอาไปทำอะไรคะ เออ

ดีจังเลยนะฮะอ้าวอีกหนึ่งคนเป็นชาวไร่คนหนึ่งครับเศรษฐีใหม่คนนี้อายุเจ็ดสิบสองปี
คุณลุงอยู่ที่อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีนะครับชื่อว่าตาจ้อยตาจ้อยหรือลุงจ้อยหรือนายจ้อยเทียนดินไพรนี่แหละครับ
ได้รางวัลที่หนึ่งมาสองใบโอ้โหจากเป็นชาวไร่กลายเป็นเศรษฐีได้ไปสิบสองล้านเหมือนกัน
จ้อยก็บอกว่าซื้อลอตเตอรี่มาจากแผงตลาดศรีเมืองที่ราชบุรี
ตอนแรกอยากซื้อเลขท้ายสี่ห้าหกเลขในใจเขาคือสี่ห้าหกแต่มันไม่มี
ก็เลยเอ้ามันมีอันนี้มันมีอะไรล่ะเลขนี้เหลืออยู่ก็เลยเอามานะครับ
สุดท้ายเอาไปตรวจดูโอ้โหได้มาสิบสองล้านได้มาห้าหกสี่เนี่ยครับคนจะรวยมันฉุดไม่อยู่จริงนะฮะ
สาวชายภูมิค่ะไปรับจ้างกรีดยางอยู่ที่คลองท่อมกระบี่
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวจำรัฐราชชมพูอายุสี่สิบเอ็ดปีไปรับจ้างกรีดยาง
แต่อยู่ก็กลายเป็นเศรษฐีนีในบัตรโดนนะคะ
เพราะถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบคุณผู้ชมรับไปเลยสิบสองล้านบาทค่ะ
นี่นะคะหน้าตาก็จะดีประมาณนี้ราศีก็จะจับประมาณนี้ค่ะ
ทุกคนก็ถ่ายรูปร่วมกันเพราะเขาไปที่โรงพัก คลองท่อม
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานกลัวหายไง
กลัวหายแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกร่วมกันเนี่ยนะคะ
บรรยากาศโอ้ที่โรงพักคลึกคลืนมากเลยค่ะคุณคะ
เราก็ไปถามคุณจำรัฐบอกว่าเอ๊ะเลขนี้ท่านได้แต่ใดมา
ซึ่งเป็นเพื่อนกันนี่แหละก็ซื้อกันหลายใบค่ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ในงานศพญาติของสามี
และเลขนี้เพื่อนก็เป็นคนหยิบให้
กรยานมิตรมาอีกแล้วได้โชคได้ลาบจากกรยานมิตรนะคะ
พอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็เฮกันเลยค่ะดีใจ

ซื้อซื้อเลขนี้เขาบอกว่าคือคนอื่นเขาก็ถูกเหมือนกัน
แล้วเงินรางวัลที่ได้จะนำไปสร้างบ้านให้พ่อให้แม่
ที่จังหวัดชายภูมิแล้วก็แบ่งเงินทำบุญ
ส่วนที่เหลือเขาก็บอกว่าเปลี่ยนแล้ว
จากรับจ้างจะเป็นเจ้าของธุรกิจแล้ว
จะไปหาอาชีพอะไรทำสักอาชีพหนึ่งนะ
ลงทุนต่อไป ลงทุนต่อไปค่ะ

สำหรับนักแสดงสาวคนนี้โชคดีตลอดจริง
ชอบจริงๆในชื่อเขาเนี่ยนะ

นึกไม่ออกแล้วเนี่ย คุณอิม เออคุณอิม
อาชิตะ อ่านี่เลย เออ

ที่สามเหรอ มันหลายหมื่นอะมันเป็นแสนนะรวมแล้วอะ ที่สามสิบใบเท่าไหร่
เนี่ยซึ่งเธอเชื่อเรื่องพญานาคตอนก่อนที่
อ๋ อ ลอตเตอรี่งวดนี้จะออกเราก็เคยสัมภาษณ์เธอ จำได้ไหมเรื่องของพญานาค
บอกว่าน่าจะเป็นบารมีของพญานาคทุกตระกูล
แล้วก็เคยบอกด้วยว่าออกพรรษาจะเปิดขุมทรัพย์

ก็จะเอาไปร่วมสร้างพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่หนึ่งร้อย
ที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรโพธิสัตว

รางวัลที่ได้ในงวดนี้
แปดแสนนะคุณ สุดยอด แปดแปดแสน
เขาต้องทำยังไงเหรอ อีกนิดเดียวก็ล้านแล้วอะครับ

ปิดท้ายที่คนนี้กันหน่อยคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยครับ

ถูกฮะถูกอีกแล้วเจ้าของฉายา
ลูกทุ่งลูกคอเก้าชั้นเขาไปโพสต์ภาพในเฟซบุ๊กเนี่ย
เขาก็เจ้าตัวถือลอตเตอรี่อยู่แล้วก็มีภาพความยิ้มมีความสุขเขียนข้อความว่า

ไม่เคยซื้อนะครับพนาพนาสู

ซึ่งคนมนต์สิทธิ์งวดนี้ถูกเลขท้ายสองตัวหนึ่งห้าเจ็ดใบได้เงินไปหมื่นสี่
แต่ซื้อหมดไปหลายหมื่นเหมือนกัน

มีคุณผู้ชมส่งมาถามว่ามันมีกฎหมายมาตราใดที่บอกว่าคนถูกรางวัลต้องเอาไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน

แต่ไปลงไว้เพื่อให้เรามั่นใจว่ามันคือของเรา

เอาไปลงบันทึกประจำวันไม่ใช่เอาไปแจ้งความนะ
เอาไปลงบันทึกประจำวันแปลว่าเป็นหลักฐานว่านี่ของฉันนะ

เพราะมันเคยเกิดกรณีอย่างเช่นหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีใช่ไหม สุดท้ายมีคนบอกว่าเฮ้ยคุณแอบอ้างของผมหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไปลงไว้จะได้มั่นใจว่ามันเป็นของเราอะไรแบบ